วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้
คือช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศมันพาไปจริง
อากาศเย็นบรรยากาศดีดอกไม้สวย
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวแม่ของการดอกไม้คนแรกก็คือพี่นุ่นวรนุชจ้าเป็นยังไง

ไอจีพี่นุ่นก็คือความสดใสเบิกบานของแฟนคลับที่แท้ทรูคุณผู้ชมดูเอาเอง
แค่หน้าสวยคลีนเคคอัพบางเบาก็เอาอยู่แล้วอะ
ดูนุ่มนวลละมุนละมัยแบบสามร้อยหกสิบองศาคือเขาเป็นแบบผู้หญิงสายหวานเนาะน่ารักอะ
คือจะมาในลุคหวานหรือว่าแอบเซ็กซี่เล็กก็ได้นะ
ช่วงนี้เขาอินไงอินสเก็ตนะไปทุกที่ก็จะมีเนี่ยสเก็ตไปด้วยตลอด

ใช่ค่ะสมกับเป็นนางเอกตัวแม่สวยสะกดทุกอิริยบทเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถัดมาน้องใหม่ดาวีนักท่องเที่ยวของเรานี่แหละจ้ะก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้
คนนี้นี่หลุดโผล่ไม่ได้เลยจริงดิฉันตามไปกับใหม่มาแล้ว
แต่ว่าถ่ายภาพไม่ได้อย่างใหม่เลยไม่ได้เลยจริง
บอกว่าปีที่ผ่านมาเราพูดถึงน้องใหม่หลายลุคอยู่เหมือนกันนะ
และหนึ่งในนั้นก็คือความสดใสแข่งกับมวลหมู่ดอกไม้
คือนางสวยมากเนี่ยสวยระดับลูกรักพระเจ้าเลย
จะขึ้นเหนือร่องใต้น้องใหม่จัดมาให้หมดนะคะ
คนสวยมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศสวยแบบนี้มันเข้ากันดีนะคุณผู้ชม
เหมือนกับไปถ่ายงานแต่จริงนางไปเที่ยวนะพี่แจ๊ค

ต่อให้ทุ่งดอกไม้สวยบาดจิตบาดใจแค่ไหน
ก็กลบออร่าของน้องใหม่ไม่ได้เลยจริง

วิวก็หนึ่งคนก็หนึ่งนะคะแนนต้องเต็มแล้วแหละ
คราวหน้าเดี๋ยวทุ่งทานตะวันเดี๋ยวเจอกัน
เอามุมแบบใหม่ดาวิกาเออนะคะ
ไปต่อดีกว่านะคะที่เต้ยจรินพร
สาวเนี่ยที่เราขอหยิบมาพูดถึงแล้วกันนะคะ

ก็ต้องจัดให้อยู่ในหมวดของเจ้าหญิงแห่งวงการ

คุณผู้ชมดูนะเห็นภาพแล้วแบบเลือกไม่ถูกเลย
ว่าดอกไม้กับน้องเต้ยเนี่ยอะไรมันสดใสกว่ากัน
สดใสทั้งสองอย่างเลยละกัน แต่ สองอย่าง บวกบวกบวก

ไม่ใช่แค่เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการทูตดอกไม้อย่างเดียวนะ
เพราะว่าน้องเต้ยเนี่ยเขารันวงการเจ้าหญิงแห่งวงการดอกไม้ริมทางด้วย

ริมทางเท้าบ้างริมถนนบ้างริมกำแพงบ้านเพื่อนบ้าง
เป็นนางเอกรักธรรมชาติแบบขนาดแท้เลยค่ะ

ปิดท้ายละกันเรียกว่าสวยหักมุมไปเลยละกันคนนี้
เราขอดันให้นั่งแท่นเจ้าหญิงแห่งวง
การดอก

นะคะอีกคนปิงปองทงชัยนั่นเอง
เขายืนยันมาตลอดว่าเขาเนี่ยขายสวยนะจ๊ะไม่ได้ขายขำ

ปิงปองบอกเลยเชิดได้เชิด

ดอกไม้ใบย่าป่าเขาปิงปองเข้าได้ทุกที่
ความสวยเนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าความมั่นใจเต็มสิบนะจ๊ะ

ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็นตลกนะคะ
แต่เกิดมาเพื่อดำรงตำแหน่งแทนเจ้าหญิงแห่งวงการ
อย่างพี่แอนทองประสม โอ้โหแท็กพี่แอนเลยมั่นมาก มันนามันนามันโหนมันนามันนามันโหน นี่นะคะเรียกว่าปังมากจริงๆไงปิงปอง สวยจริงนะคือแต่ละคนเนี่ยมีความสวย
แล้วก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปอย่างปิงปองเขาก็สวยสวยมาจาก inner สวยมาจากข้างใน ปิงปองเขา taste ดีนะเวลาเขาไปถ่ายรูป
ข้างล่างสตูมีกระถางต้นไม้ลอง
สักแมทแล้วล่ะพี่แจ๊คเราไม่ได้ไปไหนเราก็ต้องถ่ายให้มันมีภาพกับเขาบ้าง